คุณผู้ชมครับแน่นอนช่วงของโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้หลายกิจการก็ต้องปิดกันไป
ยาวนานหลายเดือนแน่นอนมีคนตกงานจำนวนมาก
รวมทั้งกลุ่มนางโชว์ซึ่งเป็นสาวประเภทสองที่เชียงใหม่กันด้วย
แต่ว่าพอทุกอย่างมันเริ่มกลับมาแล้วเขาก็แบบอะมันยังโชว์ไม่ได้
ใช่ ฝีมือการทำยำก็มีนี่นารวมกลุ่มกันต่อยอดอาชีพตัวเอง
ทำยำขายแล้วก็โชว์นางโชว์ให้กับลูกค้าดูไปด้วย เออน่าทานอะ
ทำให้ลูกค้ามานั่งทานอาหารแล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรักไปด้วย
อย่างที่ทราบกันดีว่าสถานบันเทิงผับบาร์เองก็เปิดได้
แต่มันยังไม่เต็มที่อะครับหลายอาชีพก็ยังไม่สามารถมาประกอบอาชีพต่างได้
เช่นนางโชว์หรือว่าคาบาเล่ต่างของสาวประเภทสองนะครับ
เขาก็เลยอะรวมตัวกันเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองเป็นนางโชว์ด้วยกัน
เปิดร้านยำขึ้นมาว่าร้านเริงระยำนะฮะ
ในซอยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเจ็ดยอดตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
เป็นที่หนึ่งที่บรรดาเหล่านางโชว์เข้าไปรวมกลุ่มกัน
ทำร้านยำขึ้นมาแต่งชุดเต็มที่เลยแบบนี้
สวยทีเดียวนะฮะสวยมากก็หวังจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ให้เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ในสถานการณ์แบบนี้
เพราะไม่รู้ว่าต่างชาติจะกลับมาได้เมื่อไหร่เขาจะโชว์ได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แต่เขามีความสามารถในการโชว์อยู่ไงแล้วก็ทำยำขาย
ก็เลยเอาสองอย่างนี้มาประกอบเข้าด้วยกันนะฮะ
สั่งมาก็ไปส่งถึงบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
แต่พอรัฐบาลเริ่มคลายล็อกพวกเขาก็เอ๊ะคนเริ่มนั่งกินที่ร้านได้

เปิดร้านเลย รวมกลุ่มกันลงทุนตั้งร้านขึ้นมาชื่อร้านเริงระยำนะฮะเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงวันถึงสามทุ่มหยุดวันพฤหัสเมนูเด็ดคือยำปลาดุกฟูยำรวมเริงระยำมหาเริงระยำราคาเริ่มต้นสี่สิบบาท อะไปฟัง เสียงสาวๆพวกนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เอ้ย ถูก ค่ะ
เพราะว่าอาชีพหลักกับสิ่งที่เรารักเนี่ยมันต้องไปด้วยกันนะคะ

อยากจะคิดแบบคอนเซ็ปต์ว่าที่มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วคนที่จะจดจำได้ง่าย แล้วก็
ก็ได้นะก็ได้นะฮะน้องสาวบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่า
แต่ว่าณวันนี้ขอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
การทำหน้าที่เป็นแม่ค้าขายยำเป็นนางยำไปก่อน
แล้วจะจัดแสดงโชว์ให้กับลูกค้ามีความสุขไปด้วย
เพลินไปด้วยระหว่างนั่งกินยำที่ร้านของเขา
พวกเธอก็พอใจแล้วอีกนิดหนึ่งคุณผู้ชม
น้องบอกว่าอยากจะจัดเต็มโชว์แบบนี้เฉพาะ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครอยากดูโชว์แบบเต็ม
ไปกินยำร้านเธอได้ ก็ไปสิฮะ อยากดูอะอยากดู หน้า
คนทำก็สวยด้วย นะครับ ใช่